โควิดโควิดบุกสภาสอสอเป็นกันเพียบเลยโอ้โหไปดูหน่อยคุณผู้ชม
กลายเป็นคลัสเตอร์สภาตอนนี้น่าเป็นห่วงแต่ยังไม่มีการยกเลิกการประชุมสภา
เพราะเขาบอกว่าไปติดจากบุคคลใกล้ชิดไม่ได้มีการระบาดในสภานะครับ
ในแพทย์สุกิตอัตโถปกรณ์ครับที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า
การติดโควิดสิบเก้าในกลุ่มสอสอก็มีสอสอพักภูมิใจไทยติดไปตั้งแปดคน
สสพลังประชามรัฐติดเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งคนรวมเป็นเก้าคน
ของเดิมเนี่ยตั้งแต่ถ้าเกิดนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมตอนนี้รวมแล้วประมาณสิบสองคนนะฮะเพราะว่ามีสอสอติดมา
และมีบุคลากรของสภาอีกพบเชื้อมาสิบสามคนโดยสสและบุคลากรของสภา
เขาบอกว่าไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนติดเชื้อนะฮะตอนนี้ได้รับการดูแลตามมาตรการที่เหมาะสม
ดังนั้นการประชุมสภาวันที่สองกุมภาพันธ์ดำเนินต่อ
ไม่มีการยกเลิกแต่สสทุกคนต้อง เอ ที เค ก่อนเข้าห้องประชุมสภาทุกคนนะครับ
ขณะที่พรรคภูมิใจไทยที่มีสสติดเชื้อเยอะที่สุดในสภาทางพรรคก็ให้สสที่ใกล้ชิดเนี่ย
นะฮะโดยใช้หลักเกณฑ์ว่าถ้าไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนติดเชื้อนานห้านาที
ขึ้นไปหรืออยู่ในห้องแอร์แบบอับด้วยกันเกินกว่าครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
นักข่าวเราไปถามคุณอนุทินชาญวิรากูลครับท่านรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกว่านะก็เป็นการกักตัวตามมาตรการปกตินะฮะ
ยังไม่ถึงกับต้องแบบกักตัวยกพักนะฮะแม้จะ ตอนนี้ปกติแม้จะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม
แล้วก็ผลยังเป็นขีดเดียวเป็นลบอยู่ไม่ได้มีการติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่อย่างใด
แต่ว่าตอนนี้คลัสเตอร์สภาก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ